คุณผู้ชมคะพูดถึงตัวเลขวันนี้ที่เรารายงานตั้งแต่ช่วงต้น
แต่ถามว่าตัวเลขนี้มันเกินกว่าที่คาดการณ์ไว้ไหมก็อาจจะไม่
เพราะว่าอะไรเมื่อต้นรายการคุณสืบสกุลบอกแล้วไงคะว่า
มีคุณหมอให้ข้อมูลประมาณการเอาไว้บอกว่าจริงแล้วในกรุงเทพมหานคร
อาจจะมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการประมาณสี่แสนถึงห้าแสนราย
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องไปฟังไปวิเคราะห์พร้อมกัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพจะวิเคราะห์เรื่องนี้ด้วย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รายงานไปเมื่อสักครู่

ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม เสียชีวิตเพิ่ม
เป็นตัวเลขที่ต้องสะดุ้งเป็นรายวัน
แต่ว่าไม่ใช่ตัวเลขที่เกินความคาดหมาย
เพราะสิ่งที่เราคิดกันอยู่ก็คือ
ตัวเลขติดเชื้อรายวันจริงเนี่ยมันต้องมีมากกว่านี้
เพราะที่เขามาแถลงเนี่ยเป็นตัวเลขที่อยู่ในระบบ
แล้วที่ยังไม่เอาไม่อยู่ในระบบ
คือติดเชื้อแล้วยังตรวจไม่เจอ

ซึ่งเป็นรองประธานกรรมธิการวุฒิ
ท่านก็เทียบเป็นตัวเลขเชิงสถิติว่า
ติดเชื้อร้อยคน

ฉะนั้นคนที่มาหาหมอมาตรวจเนี่ย
พวกที่แสดงอาการเนี่ยแค่ยี่สิบ
ท่านก็เลยเทียบเคียงออกมาเป็นตัวเลข
ว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย

เพราะในกอทมเนี่ยอาจจะมีสี่ถึงห้าแสนคน
นี่น่ากลัวมาก
แล้วตัวเลขที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่แถลงคือเป็นตัวเลขที่การตรวจโดยเครื่องมือเดิม
ตรวจแบบเดิมซึ่งตรวจกันได้ต่อวันเนี่ยไม่มาก
มันมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์การตรวจเรื่องบุคลากรที่ทำการตรวจ
จะตรวจได้เร็วรู้ผลเร็วและตรวจได้มาก
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ให้ทำใจเถอะว่าตัวเลขการติดเชื้อรายวันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าทวีคูณแน่นอน
แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณหมอเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ว่าหรือไม่ ดูกันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าเราอย่าเอาตัวเลขช่องของการติดเชื้อมาทำให้หดหูอย่างเดียวนะ
เพราะว่าที่ติดเชื้อกันมากเนี่ยอยู่ในวัยอายุมากเกินหกสิบและมีโรคประจำตัว
แต่ให้ตกใจสองช่องนี้คือช่องของผู้ป่วยหนัก
และช่องของผู้ป่วยที่ใส่ท่อหายใจ
ช่องของผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย
ช่องที่หนักมากเข้าไปอีกถึงขั้นใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย
ตัวเลขสองช่องนี้ คือตัวเลขที่จะนำไปสู่การเสียชีวิต
อย่างเช่นล่าสุดช่องที่ผู้ป่วยอาการหนัก สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ใส่ท่อ
โรงพยาบาล สุดท้ายต้องเอาคนติดเชื้อ
ที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว ออกจากโรงพยาบาลไปอยู่บ้านตามข้อกำหนดไปไว้ใน
โรงพยาบาลสนามทั่วไปไปไว้ในวัดที่ทำเป็นเป็นที่เป็นที่รองรับได้เพื่อ
อะไรครับเพื่อปรับเตียงธรรมดาให้เป็นเตียง
ผู้ป่วยหนัก อันนี้จะเป็นสภาพของความโกลา
หนเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินฉุกระหกไปหมด
แล้วสถานการณ์แบบนี้มันลามไปถึงต่างจังหวัดหลายจังหวัดนะครับ
เพราะติดเชื้อกันบานเบอร์ไปหมดแล้วไหนจะมีผู้ที่มาทำงานอยู่ใน
กอทม ที่ขอกลับ ไปรักษาตัว ที่บ้านสมทบเข้าไปอีก
ตอนนี้เนี่ยจังหวัดหลายแห่งต้องเร่งตั้งโรงพยาบาลสนาม
เร่งตั้งจุดพักคอย ตามนโยบายหนึ่งตำบลหนึ่งจุดพักคอย
จ้าละวันกันอยู่นี่ครับ แต่สิ่งที่น่าเวทนาที่สุด
และเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นในชีวิตเราทั้งในกอทมและปริมณฑล
และบางจังหวัด คือภาพของคนที่ออกมานั่งนั่งนอนนอน
รอให้รถมารับ รอเตียง นั่งนั่งนอนนอนที่ไหนครับ
อยู่หน้าบ้านตัวเองนั่นแหละ อยู่ริมฟุตบาทอยู่ริมถนนหนทาง
ที่ต้องมานอนอยู่หน้าบ้านตัวเองก็เพราะว่าคนเหล่านี้เขามีอาการที่บ่งบอกว่า
เขาติดเชื้อโควิด แล้วเขาไม่อยากอยู่ในบ้าน
เขากลัวว่าเชื้อจะไปลามติดคนอื่นในครอบครัว ก็ต้องออกมานอนกันอย่างนี้
ออกมานอนนอกบ้านรอให้รถไปส่งที่ไหนก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลสนามที่ไหนก็ได้ แล้วมีหลาย
นอนรอนานจนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ออนไลน์ก็แชร์ภาพเหล่านี้ให้เราสลดใจ
มันเป็นโรคเดียวครับที่คนในครอบครัวปรณิบัติดูแลกันไม่ได้
ป้อนข้าวป้อนน้ำกันก็ไม่ได้ ได้แต่ว่าตื่นเช้าก็แง้มประตูไปดูว่า
เป็นยังไงบ้างยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว
แล้วตายแล้วก็ตายอย่างโดดเดี่ยวครับ คนในครอบครัวไปร่วมงานศพก็ไม่ได้
เพราะว่าทุกคนติดทุกคนถูกกักตัว นอนป่วยกันคนละที่
แล้วเป็นโรคเดียวที่ทำให้ มนุษย์กลายเป็นคนใจดำ
อย่างในคลิปวันก่อนมีคนเดินโซซัดโซเซ
แล้วไปล้มฟุบอยู่ต่อหน้าคนตั้งเยอะแยะ
ไม่มีใครกล้าก็ไปช่วยครับถ้าไม่ใช่โควิดเนี่ยทุกคนจะไปช่วย
หารถหาลาส่งโรงพยาบาลไปปฐมพยาบาลนี่ไม่มีใครกล้าไปช่วย
เพราะกลัวติดโควิดเขาไม่รู้ว่าคนที่ล้มติดโควิดหรือเปล่า
แล้วบางทีก็ตายไปต่อหน้าต่อตาคนที่พบเห็นนั่นแหละ เห็นในคลิปแล้ว
น่าอาณาจใจ ผมจึงเสนอท่านนายก
ผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเอาอย่างนี้ดีไหมครับเราวางระบบ
อะไรกันใหม่สักอย่างหนึ่ง เพิ่มสายตรวจโควิดขึ้นมาในแต่ละเขต
ในแต่ละอำเภอ ให้มีแผนกที่คอยรับแจ้ง
แล้วก็มาหาเอารถมารับ รับไปไหนก็แล้วแต่เถอะรับไป
ศูนย์พักคอยรับไปโรงพยาบาลไปช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งในเขต
นอกจากโรงพยาบาลต่างๆ อันนี้จะเรียกว่าสายตรวจโควิดก็ว่าได้
เอาใครมาทำงานล่ะครับก็เอาเจ้าหน้าที่ในสำนักเขต
มีรถ หรือสอนอโรงพักตำรวจตามโรงพักแต่ละเขตแต่ละโรงพักเนี่ย
อาจจะมาทำงานร่วมกันได้ จัดหาชุดป้องกันตัวให้เจ้าหน้าที่
ให้เขามีเพียงพอ มีคนโทรศัพท์เข้ามาว่าเจอคนนอนอยู่ที่นั่นที่นี่
สายตรวจโควิดจะบึงไปทันที ไปเอาตัวส่งไปศูนย์พักคอย
หรือไปโรงพยาบาลสนามที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด ถ้าเป็นอย่างนี้
คนนอนคนนั่งอยู่หน้าบ้านนอนนอนนั่งนั่งอยู่ริมฟุตบาทก็โทรหาสายสวดโควิด
สายตรวจโควิดก็จะไปก่อน เราไม่เคยเจอโรคที่เป็นแบบนี้ปัญหานี้
แล้วนับวันมันจะยิ่งต้องเจอเคสแบบนี้มากขึ้นแน่นอน เพราะว่าจะต้องติดเชื้อมากขึ้น
แล้วก็ต้องออกมานอนนอกบ้านนอนริมฟุตบาทอย่างที่เห็นมากขึ้น
นายกประกาศวันก่อนว่าต่อไปนี้อย่าให้เห็นภาพคนนอนป่วยนอนตายอยู่ริมถนนอีกเป็นอันขาด
ท่านประกาศสั่งการอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ ท่านต้องกำหนดแนวทางให้เขาว่าเขาจะปฏิบัติยังไง
พึ่งโรงพยาบาลอย่างเดียวไม่ไหวครับ เขาเอาไม่อยู่แล้ว เพิ่มอย่างที่ผมเสนอนี่แหละ สายตรวจโควิด
ให้เขตแต่ละเขตกับสอนอที่อยู่ในเขตนั้นบริเวณนั้น ช่วยกันดูช่วยกันรับผิดชอบ ทำให้เป็นรูปธรรม
แล้วคนที่จะสั่งเขตหรือตำรวจให้ลุกขึ้นมาทำงานนี้ได้ ก็คือผู้อำนวยการสบสบคกทมก็นายกรัฐมนตรีนั่นแหละ
โดยเฉพาะตำรวจ ผมคิดว่าในช่วงที่มีคำสั่งเคอร์ฟิลล์คนที่ไม่ออกจากบ้านอย่างนี้เนี่ย
คนเดินทางกันน้อยแบบนี้ ผมว่าตำรวจสายตรวจ ตำรวจที่อยู่สายงานจราจร
งานเบาลงเยอะเลยครับ ก็เอาสายตรวจ เอาคนที่ทำงานการจราจรเนี่ย
มาช่วยงานพิเศษตรงนี้ได้มาก
หลักการก็คือว่าในภาวะอย่างนี้ฝ่ายที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่กรมไหนกระทรวงไหนหน่วยงานไหน
ควรจะลุกขึ้นมาช่วยเหลือประชาชนกันให้หมด อย่าไปคิดว่าหน่วยงานเราไม่เกี่ยว
กรมเราไม่เกี่ยว แต่ต้องคิดว่าเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ยังไง
โดยวิธีการใดที่จะช่วยกัน ถ้าเปรียบไปก็เหมือนบ้านเมืองอยู่ในภาวะสงคราม
เห็นไหมฮะภาวะสงครามเนี่ย ทหารกองเกินทหารกองหนุน
เขาก็เอามาใช้งาน ผู้บริหารประเทศต้องคิดวิธีบริหาร
เพื่อจะสู้กับความกับสงครามโควิดแล้วครับโจทย์ก็คือว่า
ทำอย่างไรที่จะช่วยประชาชนให้ได้มากที่สุด นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สุดครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ